ก็มาฟังข่าวดีสำหรับแฟนฟุตบอลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยทราบกันดีว่า
ฟุตบอลนะครับที่แข่งขันในบ้านเรานั้นจะมีถ้วยพระราชทานอยู่
แต่ว่าล่าสุดนั้นก็ถูกยกเลิกไปแล้วก็วันนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
มีการหารือกันเพื่อที่จะขอพระราชทานถ้วยรางวัลเฉพาะในรายการ Kings Cup นะครับแล้วก็ Champions Cup นั้นเอามามอบให้กับทีมที่เป็นแชมป์รวมถึงถ้วยอื่นๆด้วยนะครับ รายละเอียดในเรื่องนี้ครับพลตำรวจ
สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เป็นประธานในการประชุมนะครับ โดยหลังเสร็จสิ้นการประชุมนายพาทิตย์สุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคม
ในฐานะที่อยู่ในฝ่ายต่างประเทศแล้วก็เป็นโคศกของสมาคมนะครับ
ก็บอกว่า มีข้อสรุปว่าการดำเนินการขอพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับ
ก็จะมีการขอปรึกษากับทางสำนักพระราชวังถึงขั้นตอนในการดำเนินการนำถ้วยแชมป์มา
รวมถึงถ้วยขอถ้วยคอถ้วยงอมอบให้กับทีมในหลีกรอง
ลงมานั้นทางสมาคมก็จะทำหนังสือ
ขอพระราชวินิจฉัยเพื่อความเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องในที่สุดครับ
ที่สามทีมไทยครับอันดับยี่สิบห้าของโลกเจอกับญี่ปุ่นอันดับเก้าของโลก
ทีมไทยชนะนะครับจากการันตีเข้าชิงทันที
ปรากฏว่าเล่นสนุกเลยนะครับไม่กลัวอันดับโลกกันเลยนะครับ
ถึงแม้ไทยจะเป็นรองเยอะแพ้ไป ห้าต่อหก โดยถูกประตูที่หกนะครับ
ก็ส่งผลให้ไทยนั้นต้องหล่นไปชิงดับสามนะครับ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนญี่ปุ่นนั้นจะผ่านเข้าไปชิงกับทีมชาติฮังการี
ที่วันนี้เอาชนะมาเลเซียไปได้หกต่อ
ซึ่งคู่นี้นะครับจะเริ่มแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
หวังว่าแฟนจะให้การตอบรับเหมือนเดิมนะครับ
ถึงแม้ว่ารายการนี้จะเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่อง